คุณผู้ชมฮะพาไปเช็คอินในที่เก๋อีกที่หนึ่งที่จังหวัดเชียงใหม่
นี่ผมเคยขับรถผ่านไปตอนนั้นเขายังทำไม่เสร็จ
แต่เขาเอาเครื่องบินมาจอดทิ้งไว้แล้ว

อยากไปสิคะคือมองดูเนี่ยทีแรกนึกว่าเป็นสนามบิน
แต่ไม่ใช่นะ อันนี้เป็นคาเฟ่แล้วก็เป็นโรงแรมด้วย ใช อ่าฮะ ใช่คุณนึกว่าเป็นรันเวย์ใช่ไหมจะ ได้ขึ้นเครื่อ่ งเดินทางไปต่างประเทศช่วงโควิดแบบนี้เดินทางไม่ค่อยได้หลายคนอยากจะไปสัมผัสบรรยากาศบนเครื่องบินไปที่ นี่แหละฮะเครื่องบินลำนี้เดิม ค่ะ
บริษัทการบินไทยนะครับรับมอบจากโรงงานแอร์บัส
เมื่อวันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะครับ

จากในหลวงรัชกาลที่เก้าว่าลำปลายมาตร
ซึ่งปัจจุบันนั้นปลดระวางแล้ว
และกลายมาเป็นนี่ครับ
แอร์ไดมอนด์คาเฟ่แอนด์โฮเทล
อย่างเป็นทางการเมื่อวานนี้นะครับ
ให้นักท่องเที่ยวได้มาจิบกาแฟคุณดู

แล้วท่านก็มองนอกหน้าต่างไป

แต่คราวนี้ท่านมองออกไปยังเห็นลานบินอยู่นะ

นั่งรับประทานกันบนเครื่องบินแบบ นี้นะครับ ค่ะ
คือเมื่อท่านเดินเข้าไปท่านจะพบพนักงานต้อนรับคุณ

ใช่ค่ะใส่ชุดยูนิฟอร์มแบบเต็มจัดเต็ม
ท่านผู้โดยสารท่านผู้โดยสารนั่งหมายเลขอะไรคะ
อ่านะฮะมีกระเป๋าไหมคะ
นี่แหละครับพอเข้าไปแล้วก็ได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับ
แล้วก็ร้านกาแฟแห่งนี้ก็ดัดแปลงเก้าอี้บนเครื่องบิน
นำมาจัดเรียงมีทั้งเก้าอี้และมีโต๊ะ
ให้ลูกค้าได้เข้ามารับบริการแบบนี้นะครับ
แล้วก็ด้านล่างรอบลานจอดเครื่องบิน

เป็นร้านอาหารร้านขายของฝากร้านขายของที่ระลึก
รวมถึงโรงแรมที่พักอีกด้วยนะครับ
สำหรับใครอยากจะไปเปลี่ยนบรรยากาศ
ในการจิบกาแฟจิบเครื่องดื่มทานขนม

ก็ไปกันได้เลยที่ แอร์ไดมอนด์คาเฟ่แอนด์โฮเทลนะครับ
ก็อยู่บริเวณแยกบายพลาสแม่มาลัยปลาย
ใครขับไปตรงแยกนี้ถ้าไม่เห็น ไม่ได้แล้ว

ลำเบอร์เริ่มเลยจอดอยู่ตรงกลางแยกพอดี
ไม่ใช่กลางแยกสิคุณกลางแยกไม่ได้
จอดอยู่ริมตรงทางแยกพอดีนะ
ตรงตำบลขี้เหล็กอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่

ตรงนี้ถนนเขากว้างแล้วถนนเขาใหญ่เขาตัดใหม่แบบนี้นะครับ
ร้านก็จะเปิดตั้งแต่แปดโมงครึ่งถึงหกโมงเย็นนะจ๊ะ
ค่ะเนี่ยไปอุดหนุนกันได้แล้วเห็นไหมมีที่จอดรถอะไรก็สะดวกสบาย
จอดเสร็จปั๊บเดินไปนิดเดียวถึงตัวเครื่องบินเลย
อย่าลืมนะฮะก็กาดต้องไม่ตกด้วยนะ
ขึ้นเครื่องนะฮะก็ใส่หน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างกันด้วยนะครับ
ค่ะนี่ดิฉันมีโอกาสอยากไปพักที่นี่เพราะเขาเปิดเป็นที่พักด้วยใช่ไหม เออใช่
ใช่เปิดเป็นที่พักด้วยเป็นร้านอาหารด้วยนะฮะ